ส่วนในช่วงเช้าวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกานะคะ
โรงเรียนกว่า หนึ่งพัน แห่งในลอสแองเจลิสก็จะกลับมาเปิดทำการอีกครั้ง
หลังจากที่ต้องหยุดการเรียนการสอนไปเพราะว่ามีคำขู่โจมตีจากอีเมลค่ะ
นายอีริกกาเซติ นายกเทศมนตรีเมืองลอสแองเจลิสในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกาออกมาแถลง
บอกว่าโรงเรียนกว่า หนึ่งพัน แห่งทั่วเมืองลอสแองเจลิสจะเปิดทำการอีกครั้งในเช้าวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น
โดยนายกเทศมนตรีเมืองลอสแองเจลิสระบุว่า
สำนักสอบสวนกลางได้ตรวจสอบอีเมลดังกล่าวแล้ว
พบว่าความขู่นั้นไม่มีความน่าเชื่อถือ
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ทางการก็ได้ส่งตำรวจเข้าตรวจค้นตามโรงเรียนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แห่งทั่วพื้นที่
ซึ่งก็ไม่พบระเบิดหรืออาวุธซุกซ่อนอยู่
ทำให้เชื่อว่ามีความปลอดภัยพอที่จะเปิดโรงเรียนอีกครั้ง
เมื่อวานนี้มีการส่งอีเมลขู่โจมตีโรงเรียนในสองเมืองใหญ่ของสหรัฐอเมริกา
ก็คือที่เมืองลอสแองเจลิสและนิวยอร์กซิตี้ในเวลาไล่เลี่ยกัน
แต่ทางการนิวยอร์กซิตี้ยืนยันแล้วว่าจะเปิดการเรียนการสอนไปตามปกติ

ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจของนิวยอร์กซิตี้เปิดเผยว่า
เมลขู่นี้ถูกส่งมาจากต่างประเทศ
ทั้งยังวิจารณ์การสั่งปิดโรงเรียนทั่วเมืองของทางการลอสแองเจลิส
บอกว่าเป็นการรับมือที่เกินกว่าเหตุ
แต่อย่างไรก็ตามผู้บัญชาการตำรวจลอสแองเจลิส
และผู้บริหารโรงเรียนต่างในเมืองก็ยืนยันว่า
การสั่งปิดโรงเรียนเมื่อวานนี้ถือเป็นความรับผิดชอบ
ในการรับรองความปลอดภัยของประชาชน
คำสั่งปิดโรงเรียนในเมืองลอสแองเจลิสสะท้อนให้เห็นถึงความกังวล
เรื่องของการก่อการร้ายที่เพิ่มขึ้น
หลังจากเมื่อสองสัปดาห์ก่อนมีเขตกราดยิงที่เมืองซานเบอร์นาดิโน
ซึ่งอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียเช่นกัน
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สิบสี่ คน
และผู้เกาะเหตุก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกลุ่มไอซิสด้วยค่ะ